เอาคุณผู้ชมเรื่องราวของแก๊งตบทรัพย์มาอีกแล้วที่เชียงใหม่ตอนนี้อารวาสเลยนะคะ

พอชนแล้วก็ลงมาโวยวายอ้าวคุณอย่างนี้คุณก็ต้องจ่ายเงินให้ผมนะ
พอไม่จ่ายก็ทำร้ายร่างกาย
ดีที่เจ้าของรถเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้

ครับสองทำร้ายร่างกายครับ จะเอาไงครับ ผมจะเรียกตำรวจนะครับ

เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมผู้ใช้เฟซบุ๊คเขาโพสต์คลิปเลยว่าเกิดขึ้นที่ถนนสายแม่ริมแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ในลักษณะคลิปที่เกิดขึ้นเนี่ยคือผู้ชายคนหนึ่งอายุสักสามสิบกว่า
สวมเสื้อเชิดแขนยาวลายสก๊อตกางเกงสีแดงดำขายาวด้วยนะคะแล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบดูเหมือนมีปากเสียงทะเลาะกับเจ้าของคลิปคนที่ถ่ายวิดีโอไว้นี่แหละ
แล้วจู่เนี่ยคุณผู้ชายคนนั้นน่ะก็วิ่งเข้ามาทำร้ายร่างกายคนที่ถ่ายคลิปเลยนะคะ
โดยเจ้าของโพสต์เขาก็มีการ พิมพ์ข้อความระบุเอาไว้ด้วยว่าเตือนภัยระวังกันด้วยนะคะสำหรับคนที่ใช้เส้นทางแม่ริมแม่แตงพวกนี้น่าจะเป็นแก๊งตบทรัพย์ทำงานเป็นกระบวนการค่ะน่าจะมากันสองคันคือคันแรกเนี่ยเบียดให้เรา ให้ให้รถเราเนี่ยเบี่ยงไปชนกับอีกคันหนึ่ง อ่าเบียดรถแล้วรถเราก็ต้องไปชนกับอีกคันหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นมันก็จะมาเรียกค่าเสียหาย ครับ อ่าฮะ
ประมาณนี้ค่ะ ผู้ที่โพสต์ก็บอกว่าแต่พี่เราไม่ยอมมันเลยมันก็เลยทำร้ายร่างกายพี่เรา
แต่พอดีตั้งสติได้เลยหยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปได้ทันตามที่เห็นนี้เลย
แล้วก็แฮชแท็กฝากทุกคนช่วยกันแชร์แน่นอนล่ะค่ะ
คลิปนี้เผยแพร่ลงโซเชียลคนมาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แล้วก็ยังแชร์โพสต์นี้ออกไปเป็นจำนวนมาก
รายเรียกร้องให้ตำรวจเร่งสืบสวนติดตามจับกลุ่มกลุ่มขบวนการเหล่านี้นะ
เพราะว่าอาจจะไปก่อเหตุกับประชาชนคนอื่นอีก
กลายเป็นภัยสังคมกลายเป็นอันตรายต่อผู้คน
แล้วล่าสุดนะเจ้าของคลิปก็ได้มาแจ้งความกับตำรวจสภแม่ริม
นำคลิปนี่แหละเอามาเป็นหลักฐานกับทางตำรวจด้วย
ก็ยังจับไม่ได้ก็ยังรออยู่นะคะก็ระมัดระวังกันด้วย
อาจจะไม่ใช่แค่ที่เชียงใหม่เท่านั้นที่อื่นก็อาจจะเกิดขึ้น

เพราะจริงเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะคะ